ตามหาตัวน้องพาคินเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน

ในพื้นที่ของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งหน้าบ้านของน้องพาคินคือมีคลองชมประธาน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
รวมถึงตำรวจพยายามค้นหาตั้งประเด็นไว้สามเรื่อง
คือหนึ่งเด็กตกคลองหรือเปล่า

และสามมีคนแปลกหน้าพาเด็กไปหรือเปล่า

ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลย
เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่เลยนะครับ
แต่พ่อแม่ยังมีหวังนะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังมีหวังว่าลูกชายจะปลอดภัย
และผู้เป็นแม่ก็โต้ข่าวลือขายลูกกิน

เพราะว่าตอนนี้คือข่าวมันออกมาสับสนหลายทางเหลือเกิน
บางคนก็โจมตีผู้เป็นแม่บอกว่า
จริงเด็กอาจจะไม่ได้หายหรือเปล่า

ว่าพี่ชายของเด็กที่หายคือให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นแม่พาจูงน้องมา
แล้วมีผู้ชายใส่เสื้อทหารขับรถมารับน้องไป
คือลูกชายคนโตก็
คือคุณแม่ก็บอกลูกชายคนโตพอเห็นอะไรก็จะพูดไปอย่างนั้น
ตอนแรกก็ไม่ได้พูดแบบนี้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พออีกตอนนึงมาพูดแบบนี้อะไรอย่างนี้
ก็เข้าใจในความเป็นเด็กของลูกชายคนโตนะ

แต่แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ขายลูก

เพราะแม่เศร้าจนไม่มีน้ำตาแล้วคุณ
ก่อนหน้านี้มันเศร้าสุดไปแล้วนะครับ
เรื่องนี้ความคืบหน้าทางด้านของตำรวจเนี่ยนะฮะ
พลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ได้แถลงข่าวถึงความคืบหน้าการค้นหา
เด็กชายพาคินที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน

ยังคงระดมกำลังเร่งค้นหาทั้งทางบกและทางน้ำ

หลังจากยุติการค้นหาก็ได้สั่งการให้ตำรวจทุกฝ่าย
ค้นหาโดยใช้แนวทางการสอบสวนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการสอบปากคำญาติพ่อและพี่ชายของน้องพาคิน
ซึ่งพี่ชายของน้องพาคินก็วัยเจ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับ
ที่เคยให้ข้อมูลว่ามีคนขับรถมารับน้องพาคินไป
แต่ล่าสุดเด็กก็ไม่ได้ให้การเหมือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ
ทางด้านของนายธมชำมนาเจ้าของสวนมะม่วง

ก็ถูกสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วก็เปิดเผยว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าแม่เด็กจะขายลูก
และคิดว่าน้องพาคินน่าจะจมน้ำหลังจากไปหาหมอปลา

ใช่นะครับก็ยืนยันว่าเด็กลอยน้ำไปไกลแล้ว

คิดว่าน้องยังปลอดภัยไหม
ไม่ปลอดลุงว่า มันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

หมอป้าอยู่ใกล้ๆบ้านหลุมบ้านลาดแค่นี้หนึ่ง
เขาก็ไปหามาแล้วว่าเด็กกูไปไกลแล้ว

ขณะที่พ่อและแม่ของน้องพาคินนะครับ
อกจากจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในการตามหาลูกชายแล้ว
ยังอาศัยความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ด้วย
ด้วยการนำผ้าสามสีไปพันไว้ที่จอมปลวกหน้าบ้าน
หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ช่วยเปิดทางให้เจอตัวน้องพาคินโดยเร็ว
ก็ทำทุกวิถีทางแหละนะครับ
ก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่น้องหายไปแล้ว

ผู้เป็นพ่อยังคงมีความหวังว่าลูกชายนั้นจะปลอดภัย
ยังมีชีวิตพร้อมยืนยันนะครับว่าภรรยาของเขาไม่ได้ขายลูกตัวเอง
แม่น้องพาคินเองก็ยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้ขายลูก
ส่วนปัญหาในครอบครัวก็ไม่มี
ตัวเธอเองทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกสองคน
สามีก็ไปทำงานหาเงินที่กรุงเทพ
ไม่คิดจะทำให้ลูกหาย
ไม่คิดจะสร้างเรื่องเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสามี
ตามคำติฉินนินทาของชาวบ้านนะฮะ
ผมไม่มีอะไรที่จะ แก้ข่าวนะ
เพราะทุกอย่างเป็นความจริงที่ตั้งแต่พูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว

ไม่ใช่การเป็นการที่ว่าเอาไปขายอย่างนั้นอย่างนี้

แม่มีการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า

มันไม่มีคนคนบ้าที่ไหนหรอก
ทำแบบนี้คืออยากจะดังแบบนี้มันไม่ใช่

แล้วคุณมาทำแบบนี้คุณก็อย่ามีเลยดีกว่า
หมามันยังรักลูกมันเลยอะอันนี้มันคนอะ
สำหรับประเด็นการสอบนั้น

หนึ่งประเด็นแรกเด็กตกไปในคลองหรือไม่
ก็มีการค้นหาตลอดเส้นทางที่คาดว่าจะไป
ประเด็นที่สองคือเข้าไปเล่นในป่าหรือไม่
ก็มีการปูพรมค้นหาบริเวณโดยรอบ

ประเด็นที่สามคือมีคนแปลกหน้าพาไปหรือไม่

เห็นน้องพาคินนั่งเล่นกับสุนัขอยู่ที่บ้าน
ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แม่ของน้องพาคินก็หาลูกไม่เจอ
จึงได้แจ้งเจ้าของสวนที่ทำงานอยู่

จากนั้นก็ช่วยกันค้นหาตลอด
และจากการสอบปากคำเด็กชายเอ

ก็ยังคงติดเล่นอยู่
คือจะต้องให้นักจิตวิทยาและนักพัฒนาสังคม

ก็ยังไม่พบว่ามีเบาะแสประเด็นที่มีชายพาขึ้นรถ
มีเพียงเห็นน้องเล่นครั้งสุดท้าย

สำหรับประเด็นที่แม่ของเด็กอาจมีส่วนรู้เห็น

ทางตำรวจบอกว่าเราก็มีการตรวจสอบ

แต่อยากให้ทุกคนเห็นใจสภาพจิตใจของแม่และครอบครัว
หากเป็นเรื่องจริงก็ขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายซะ
กรณีนี้แตกต่างจากกรณีเด็กหายที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะสภาพพื้นที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
แต่ยืนยันว่าจะทำทุกอย่างให้สบายใจ
และไม่มีการยุติการค้นหาอย่างแน่นอนอันนี้พลตำรวจตรีเทียนชัยได้เปิดเผยออกมานะครับ